คุณผู้ชมคะภารกิจในการตามหาหลวงปู่ถาวรที่หายตัวไปจากวัดป่าห้วยหมากใต้
วันแล้วนะคะยังไร้วี่แววค่ะคือทางคนในครอบครัวก็บอกว่าขอให้เจอ
จะเจออย่างมีชีวิตอยู่ก็ยิ่งดีหรือแม้กระทั่งถ้ามรณภาพไปแล้ว
ก็ขอให้เจอร่างคือคาดว่าจะหายไปตามรุ่มแม่น้ำโขงนี่แหละค่ะ
สิ่งสุดท้ายที่เจอก็คือเจอจีวอนแล้วก็เจอรอยเท้ารอยเท้าเนี่ยสำคัญ
เจ้าหน้าที่ที่ค้นหาหลวงปู่ถาวรเนี่ยนะคะบอกว่าลักษณะของรอยเท้าของหลวงปู่ที่เจอเนี่ยนะ
เป็นรอยเท้าเหมือนกับจิกปลายเท้าไปที่บริเวณรุ่มน้ำเหมือนกับพุ่งไปทางน้ำ
เหมือนกับตกลงไปในน้ำไม่แน่ใจว่าการตกลงไปในน้ำเนี่ยเป็นการตั้งใจกระโดดลงไปในน้ำ
หรือเป็นอุบัติเหตุแล้วตกลงไปในน้ำแต่ลักษณะของรอยเท้าอันนี้สำคัญ
ถ้าไม่เจอในพื้นที่ฝั่งไทยก็ต้องประสานทางฝั่งลาว
โดยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงกองทัพเรือ
ได้นำเรือตรวจการสองลำออกค้นหาหลวงปู่ถาวรในแม่น้ำโขงนะคะ
ก็ตั้งแต่บ้านห้วยหมากใต้ ไปจนนู่นเลยค่ะ
หมู่บ้านสุดท้ายสุดเขตประเทศไทยสี่กิโลกว่านะคะ
ก็พยายามค้นหากันยังไม่เจอนี่ค่ะ
คือทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะ ลงพื้นที่ไป
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยนะคะ
คือพื้นที่ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะคะ
ก็มีแม่น้ำโขงกั้น
จุดที่หลวงปู่ถาวรหายไปที่บริเวณบ้านห้วยหมักใต้
จนถึงสุดเขตประเทศไทยเอาระยะทางเป๊ะๆเลยก็ประมาณสี่กิโลครึ่ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้สูงที่ว่าอาจจะไหลไป
ไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะ
ก็เลยต้องประสานกับทางสปลาว
ว่าถ้าเจอร่างหลวงปู่ให้แจ้งเข้ามาด้วย
เรือตรีอุทรรื่นกลางหัวหน้าชุดลาดตระเวนและค้นหานรขโขงเจียม
บอกว่าทางการข่าวฝั่งไทยกับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ

ถ้าเกิดไปเจอศพเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นศพคนไทย
หรือคนลาวจะมีการแจ้งให้ทราบ
ทุกวันเนี่ยค่ะเรือตรวจการออกปฏิบัติหน้าที่กันเป็นประจำ
ก็เคยมีนะคะลักษณะของการเจอศพเนี่ยเขาก็จะประสานกัน

แต่สำหรับกรณีหลวงปู่ถาวร
ถ้าจมน้ำจริงแล้วร่างก็ควรจะลอยขึ้นมาได้แล้ว
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าร่างไปติดอยู่ในโขดหินใต้น้ำ
ดังนั้นถ้าไปติดอยู่เนี่ยค่ะมันยาก

ระดับน้ำโขงก็สูงด้วยน้ำเชี่ยวด้วยนะคะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรโขงเจียมก็ลงพื้นที่ไปที่วัดป่าห้วยหมากใต้

ไปสำรวจเส้นทางที่เชื่อว่าพระถาวรเดินเท้าไปที่แม่น้ำโขง
ก็คือจุดที่เจอจีวอนกับรอยเท้าอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจำลองเหตุการณ์เลยนะคะ
เส้นทางที่หลวงปู่เดินลงมาจากป่าช้า ผ่านป่าไผ่หนามทางลงชันนะคะ
ก่อนจะลงไปที่ริมตลิ่งคือจะต้องหันหลังลงอะค่ะ
เกาะต้นไผ่เอาไว้แล้วค่อยลงไปที่ริมน้ำ
ไปถึงจุดที่เจอจีวอนและรอยเท้า
นายชัยโยธรรมชาติอายุสามสิบปีหลวงศิษย์ของหลวงปู่ถาวร
ก็ลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะก็บอกกับทีมข่าวว่า
รอยเท้าสำคัญนะคะรอยเท้าของพระถาวรที่ริมแม่น้ำโขง
หลังจากหายตัวไปใหม่เนี่ยลักษณะของรอยเท้าเป็นแบบนี้
ปลายเท้าอะค่ะจิกลงไปในผืนทราย
คาดว่าลักษณะปลายเท้าจิกลงไปแบบนี้
หลวงปู่ถาวรคงจะกระโดดลงไปในแม่น้ำโขงนะคะ ครับ
หนึ่งคืออาจจะตั้งใจกระโดดลงไปแบบนี้
หรือเป็นไปได้ว่าวิงเวียนศีรษะ อุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วพลัดตกลงไปในน้ำสองอย่างนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้
คือรอยเท้าถ้ามีลักษณะอีกแบบนึงคือถ้าปลายเท้าไม่ได้จิกลงไปในผืนทราย
มีการถ่ายน้ำหนักเท่าเท่ากันก็คาดว่าอาจจะแค่เดิน
อืมอาจจะแค่เดินลงไปในน้ำแต่ลักษณะของปลายเท้าจิกอะค่ะ
จะต้องเป็นกระโดดแหละหรือไม่ก็พลัดตกลงไปนะคะ
นายชายโยจำลองการเหยียบจำลองการเดิน
เพื่อให้ดูรอยเท้าเนี่ยค่ะคือถ้าจิกปลายเท้าลงไปเนี่ย
มันหมายถึงว่าจะต้องแบบใช้น้ำหนักพุ่ง
พุ่งกระโจนกระโดดลงไป ใช่ต้องใช้แรงส่ง
สรุปก็คือการเจอรอยเท้าของหลวงปู่ถาวรในลักษณะแบบนี้
การสองอย่างค่ะตั้งใจกระโดดลงไป
หรืออาจจะหมดสติเป็นอุบัติเหตุนะคะวิ่งเวียนหมดสติ
เป็นลมแล้วก็พลาดตกลงไป
รอยจิก ถ้าคนลงปกติแล้วส้นเท้าต้องลงด้วยครับ
ถ้าลงถ้าลงถ้าลงปกติจะไม่มีรอยแทบจะไม่เห็นรอย
ก็เลยคิดว่าลักษณะเหมือนจะ หัวทิ่มหรือกระโดด โดด
ลักษณะอาจแกวิ่งเวียนอาจจะลงไปก็ได้
อาจจะมีเหตุจูงใจแกลงไปก็ได้อย่างนี้ครับ
ถ้าแกตายจริงมรณภาพจริงเขาก็คงเห็นศพ
แสดงว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่หยุดการค้นหานะฮะ

นี่ฮะทีมข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่นะครับ
ขณะที่แม่ของพระถาวรนะฮะ

ตามหาลูกชายทุกวันเท่าที่จะทำได้

ตามความเชื่อของชาวบ้านของคุณแม่นี่นะฮะ
วันนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยภาพนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือโยมแม่ของพระถาวรนะครับ
เอาทูบไปจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้เปิดทางให้เจอหลวงปู่ถาวรพระลูกชายนะครับ
ไม่ว่าจะเจอแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แล้วแม่ของหลวงปู่ถาวรนะครับก็ไปต่อด้วยนะครับ
ไปจุดที่เจอจีวรของพระลูกชายที่ทิ้งไว้ริมแม่น้ำโขง
จุดที่เป็นร่องรอยสุดท้ายเมื่อแปดวันก่อนก่อนจะหายไปตรงนี้ฮะ
นอกจากจีวอนที่เจอก็จะมีรอยเท้าใช่ไหม

ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจไปจำลองเหตุการณ์เรื่องของรอยเท้า
นี่ฮะคุณกิติศักดิ์ก็ตามไปด้วยนะครับช่วยคุณแม่เขาถือข้าวถือของนะครับ
คือมีหมอจ้ำหรือว่าหมอธรรมประจำหมู่บ้านแล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านไปด้วยนะครับ
เพื่อขอโหสิกรรมขอให้พบหลวงปู่ถาวร
ขอไว้เนี่ยคือขอให้เจอภายในสามวัน
หลังจากนั้นแม่ของพระถาวรก็จุดทูบนะครับ
บอกกล่าวเสร็จก็ปักลงพื้นดินตรงจุดที่ทำพิธี
บอกว่าที่มีนักปฏิบัติธรรมหรือว่าหมอธรรม
เคยเดินลงไปในบ่อน้ำมาแล้วนะฮะ ตอนอยู่ที่วัดที่กาญจนบุรีอะ
ซึ่งก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าลงไปทำไมนะ
หลวงปู่ถาวรยังเคยเอาฝาโลงศพมาเก็บที่กุฏิอีก
ใหม่ญาติก็ยังงงอยู่พอมาอยู่ที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยหมากใต้
ที่เกิดเหตุเนี่ยที่อุบลรัชธานีเนี่ยที่โขงเจียมเนี่ย
ก่อนจะหายไปอย่างปริศนานะครับ แล้ว
ก็ไปรื้อกุฏิ ที่หลวงปู่ถาวรอยู่เพราะเชื่อว่าไปสร้างทับทางออกทางเข้าทางรูของพญานาคเนี่ย ไปเจอปลอกกระสุนสองปลอก ซึ่งหลวงปู่ถาวรเคยบอกกับญาติญาติบอกว่าเนี่ยเคยมีคนจะมาทำร้าย เคยมีคนมารอบยิงแต่ไม่โดน ก็เลยไม่รู้ที่มารอบยิงตอนนั้นเนี่ยจะคือกระสุนสองปลอกที่เจอในวันนั้นหรือเปล่า นี่เป็น ภาพวันที่ไปรื้อกุฏิกันนะฮะซึ่งรื้อไป อืม ค่ะ

ว่าค่อยจมลงไปในแม่น้ำโขง นางปันบอกในฝันนะคะ ก็พยายามถามพยายามคุยกับ
หลวงปู่หลวงปู่ไม่พูดไม่จาเลย ส่วนตัวก็เชื่อว่าหลวงปู่ถาวรอาจจะต้องการมาบอกว่าอยู่ในน้ำหรือเปล่า อ้าวพ่อใหญ่ก็ได้ว่ะ
เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็เซยอยู่มิดจีดี
ตะกี้ก็ใส่บาตรจากพวกเพิ่นพ่อใหญ่หันก็ไม่ว่าจะได้ทิ้งฟ้าเพิ่นนะ
แล้วเพิ่นก็อยู่กับบ้านนี้ค่ะจ้ะ
ก็มีแต่คิดว่าคิดว่ามันเราตายนะ
ก็จะขึ้นแนวเดียว ข้างคันได้ลงน้ำนะแม่บ้านนอน
วันนี้นะคะนักข่าวของเราก็เกาะติดการค้นหานะคะ
คือชาวบ้านเองก็ช่วยค้นหาเจ้าหน้าที่เองก็ยังค้นหายังไม่ได้ละความพยายาม
คือส่วนหนึ่งนะคะก็สันนิษฐานว่า
ถ้าหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า
ไปนั่งวิปัสนาตามถ้ำต่าง
วันนี้ก็เลยลองไปที่ถ้ำมืดหรือว่าถ้ำลอดค่ะ
ก็ต้องนั่งรถเข้าไปแบบนี้นะคะ
นั่งรถเสร็จเดินต่อค่ะนี่ค่ะก็ไม่ได้เดินง่ายง่ายนะคะ
นี่คือทีมข่าวของเรากับชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์นะ
ก็พยายามไปช่วยกันตามหาหลวงปู่
ในจุดที่หลวงปู่เคยไปในถ้ำที่เคยไปนั่งวิปัสสนานะคะ
คือในถ้ำเนี่ยค่ะถ้ำมืดหรือว่าถ้ำลอดเนี่ยนะคะ
ห่างจากบ้านห้วยหมากใต้ประมาณ สามจุดหก กิโลเมตร
อันนี้ก็คือตามแผนที่เลยนะคะ
คุณปียชาติทีมข่าวของเราเนี่ยบอกว่า
การไปถ้ำมืดหรือถ้ำลอด ไม่ง่ายเลยนะคะลำบากค่ะ
คือต้องใช้รถกระบะแบบรถยกสูงนะคะขับเข้าไป
แล้วก็ต้องเดินอีกเป็นกิโลกว่าจะไปถึงปากถ้ำ
วันนี้หลวงปู่มังกรสุจิตโตเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์
ถ้ำศิลาอาจอำเภอโขงเจียมกับชาวบ้าน
นี่นะคะท่านก็พาทีมข่าวของเราไปที่ถ้ำ
เดี๋ยวดูถ้ำนะคะนี่ค่ะคือต้องลงไปแบบนี้ค่ะ
คือปากถ้ำแคบนะคุณผู้ชม ก็ค่อยลงไป
ไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าจะผ่านปากถ้ำไปได้
นี่ก็ต้องค่อยนี่รองท้องรองเท้าลื่นหรือเปล่า

นี่คือถ้ำที่หลวงปู่ถาวรเคยไปนั่งวิปัสนานะคะ
ก็เลยลองไปหาดูเผื่อท่านยังมีชีวิตอยู่
นี่คือการลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้องสำรวจดูแหละ
ก็ต้องพยายามว่าเผื่อจะเจอร่องรอยอะไรบ้าง
ถอดรองเท้าเลย อืมไม่ง่ายนะ คุณปียชาติเข้าไปเลยเหรอ
แล้วตอนหลวงปู่ถาวรไปนี่โอ้ก็ต้องเข้าไปอย่างนี้ทุกวันเลย นั่นน่ะสิค่ะ
พอเข้าไปก็จะเจอโถงแรกครับโถงแรกก็ใหญ่พอสมควรนะคะ
ไม่ได้แคบมากแต่ทางเข้าอะแคบอย่างที่เห็น
เข้าไปเป็นโถงนะคะ คุณปิยชาติทีมข่าวของเราบอกว่า
คือใช้คำว่าอัศจรรย์ใจเลยนะ คือจากปากทางที่แคบมากอะค่ะ
ต้องค่อยเบียดตัวลงไปแต่พอเข้าไปเนี่ยเป็นโถงแบบนี้
หลวงปู่มังกรเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าหลวงปู่ถาวรเคยมาตรงนี้นะคะ
หลายครั้งด้วยส่วนใหญ่จะมาหน้าถ้ำ
ถ้าเข้าไปในถ้ำก็เหมือนกลับไปหาของขลังของดีมาเก็บหินกลับไปบ้างอะไรบ้าง
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปเก็บก้อนหินลักษณะของก้อนหินคล้ายเด็กทารก
นี่นะคะ ก็เป็นถ้ำขนาดใหญ่นี่แหละห่างจากถ้ำตรงนี้ไปอีกแปดกิโลเดินขึ้นไป
บางครั้งหลวงปู่ถาวรก็จะมาที่ถ้ำต่างเหล่านี้
ก็บอกว่าเห็นลูกแก้วพญานาคลอยไปที่สำนักสงฆ์บ้าง
ก็ไปเก็บหินเก็บอะไรเนี่ยนะคะก็จะมีเหมือนคล้ายกับลูกแก้วอย่างนี้
วันนี้หลวงปู่มังกรนำแก้วพญานาคติดตัวมานะคะก็เลยให้ทีมข่าวของเราดูสองเม็ดนี้นะคะ
เม็ดสีเขียวกับสีม่วง ทีมข่าวก็เลยถามหลวงปู่มังกรว่าได้แก้วพญานาคสองเม็ดนี้มาได้ยังไง
หลวงปู่บอกว่าลอยมาตามธรรมชาตินะคะ

ที่แบบลึกลับลี้ลับแล้วได้ยินเสียงน้ำไหลอีกนะ

วางเสียกลงสี่เมตรถึงแล้วถ้าตูลงไง ลง
โอ้โห น่าสะใจจริง
จริงจากไล่เรียงไปจากเมื่อสักครู่นะ
ปากทางเข้าถ้ำที่แคบมากเล็กมาก

แล้วพอค่อยมุดเข้าไปอีกมีน้ำ
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสภาพพื้นที่ด้านในจะเป็นอย่างนี้ตลอด

แต่ถ้าเป็นช่วงที่แบบมีน้ำขึ้นน้ำลงน้ำเข้าท่วมเยอะเนี่ย
คนที่จะเข้ามาได้ต้องรู้นะต้องรู้ธรรมชาติเลยนะว่า

ไม่งั้นโอ้โหดูแล้วตายอย่างเดียว

ครับเดี๋ยวมีโถงสอง
โถงสองเนี่ยใหญ่และกว้างกว่าโถงแรกค่ะ หรือฮะ
แล้วก็มีลำทาน มีน้ำแบบน้ำใสน้ำเย็นเลย

ว่าไปสำรวจถ้ำแล้วแบบนี่คือความอัศจรรย์ใจของถ้ำถ้ำนี้นะ

คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่แปดแล้วนะครับ
สำหรับภารกิจการค้นหาหลวงปู่ถาวรที่หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ
หลายคนนะครับชาวบ้านก็เชื่อว่าอาจจะไปอยู่ในถ้ำหรือเปล่า

วันนี้เราก็เลยติดตามหลวงปู่มังกรสำนักสงฆ์ถ้ำศิลาอาจนะครับ
มาตามหาหลวงปู่ในจุดที่หลวงปู่เคยมา
ก็คือถ้ำแห่งนี้นะครับเรียกว่าถ้ำลอดหรือว่าถ้ำมืดนะครับ
ลักษณะก็จะเป็นถ้ำที่เป็นโถงใหญ่นะครับ
หลวงปู่บอกว่ายาวหลายกิโลครับ
ที่หลวงปู่ไปได้ไกลสุดก็ประมาณกิโลกว่า
แต่วันนี้นะครับที่เราจะเดินทางไป
คุณปียชาติก็ต้องเข้าไปในถ้ำลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยอะค่ะ

เดี๋ยวจะมีโถงสาม คือฟังแล้วผมนึกถึงภาพตอน
ทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงนะ
คือโอ้โหในถ้ำนี่มันแบบลึกลับซับซ้อน
เราไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรข้างหน้านะถ้าคนไม่เคยเข้าไปนะ

ห่างจากปากถ้ำเกือบกิโลนะคะ อื้อหือ
ไปทำเครื่องรางของขลัง นี่ค่ะ โอ้แล้วดูรอยตรงนี้
เป็นรอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ครับ
แล้วเคยมีพระจากหลายที่ นำดินไป
เหมือนรอยที่ไปปรากฏบนรถของชาวบ้านบ้าง
บนพื้นดินบนพื้นที่ต่างบ้าง
ใช่ค่ะก็บางอย่างก็ไม่รู้
จะอธิบายยังไง คุณปิยชาติทีมข่าวของเราบอกว่า ใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้จะจะพูดยังไงคือจะให้มองว่าคล้ายรอยพญานาค ก็คล้ายจริงๆ ก็คล้ายจริงๆ ก็คล้าย
หรืออาจจะเกิดจากธรรมชาติก็ได้ในน้ำมีมีน้ำไหลไง
มีน้ำมีอะไรก็เป็นไปได้
ทั้งน้ำทั้งลมทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด

ถ้าคุณปียชาติทีมข่าวของเราไม่ไปตรงนี้ไม่ตามพระท่านไป

หลวงปู่มังกรคนนำทางบอกว่า
เนี่ยนะถ้าเดินต่อไปเรื่อยเนี่ย
ก็จะไปทางแม่น้ำโขงครับ
เคยเดินไปไกลสุดประมาณสองกิโลได้นะคะ

คุณภาคภูมิไปไหมสักทีไหม

คือสวยด้วยนะความธรรมชาตินะ
แต่คุณภาคภูมิจะมุดผ่านไปหรือเปล่า

กำลังจะพูดจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้

นี่ค่ะคือชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นถ้ำพญานาคค่ะ
เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างแม่น้ำโขง
ขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ค่ะครับคือการค้นหาถ้ำนี้นะคะคือไม่เจอหลวงปู่ถาวร
ไม่มีร่องรอยของคนที่เข้าไปในถ้ำนี้นะคะ
แต่ได้เห็นกับความมหัศจรรย์ของถ้ำ
แต่ยังไม่เจอหลวงปู่นะคะยังไม่มีร่องรอยในถ้ำนี้เลย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ยุติการค้นหานะครับ
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เก้านะครับ